ส่วนตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของพิธีกรรมการฝังศพของกลุ่มชนชาติภัณฑ์นะคะ
เขามีวิธีการทำอะไรแตกต่างกันแบบไหนบ้างนั้นไปดูกันเลย
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของพิธีกรรมต่างในประเทศไทยก็มีหลากหลายพิธี
โดยแต่ละพื้นที่ก็จะมีพิธีที่แตกต่างกันไป
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีการฝังศพของกลุ่มชาติพันธุ์
เขาจะทำพิธีอย่างไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่พิธีฝังศพของชาวอาคาที่นับถือศาสนาคริสต์
ที่เห็นชาวบ้านเขาแต่งตัวมาเต็มแบบนี้คือเขาแต่งมาต้อนรับแขกในงานศพ
ซึ่งเป็นงานศพของชาวอาคาที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมัน

ก็จะต้องเข้ามาจุดเทียนบอกกล่าวผู้ตาย
ซึ่งภายในงานเขาก็จะมีการรับประทานอาหารร่วมกัน
และตามธรรมเนียมของชาวอาขานั้นหากสูญ
เสียผู้ใหญ่ก็จะมีการล้มสัตว์ใหญ่

หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนศพไปที่
สุสานเพื่อทำการฝัง
เมื่อนำศพมาถึงที่สุสานแล้วบาทหลวง
หรือคุณพ่อจะทำพิธีเสกหลุมฝัง
พหลังจากนั้นจะนำศพลงไปฝัง
เมื่อฝังแล้วเขาก็จะนำไม้กางเ

และจุดเทียนเพื่ออำลาคนตาย

ก็จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า

ผู้ตายไปขึ้นสวรรค์

มาต่อกันทีพิธีฝังศพของชาวมงค์
นี่เป็นพิธีกรรมฝังศพแบบโบราณของชาวมงค์
ที่บ้านแม่สาใหม่ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ทางญาติของผู้ตายและชาวบ้านในหมู่บ้าน
ต่างมาร่วมทำพิธี
หลังจากเคลื่อนศพผู้ตายออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่
ต้องทำพิธีสื่อสารกับวิญญาณก่อน
หลังจากนั้นญาติก็จะนำวัวมาถวายให้ผู้ตาย
ต้องบอกว่าพิธีฆ่าวัวให้แก่ดวงวิญญาณผู้ตาย
เป็นความเชื่อของชนเผ่ามงค์มาตั้งแต่โบราณ
เพื่ออยากทำให้ผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย
ส่วนผู้สื่อวิญญาณก็จะนำไม้เล็กมาเคาะและโยนแบบนี้
เพื่อเป็นการสื่อสารกับวิญญาณ
จะได้บอกกับผู้ตายว่าลูกหลานได้นำวัวมาให้แล้ว

แสดงว่าวิญญาณยังไม่ไปแต่ถ้าหากคว่ำ
แสดงว่าวิญญาณพร้อมจะไปแล้ว
หลังจากที่ฆ่าวัวเสร็จดนตรีและเสียงเพลงที่ใช้ในพิธีกรรม
ก็จะบันเลงเพื่อขับกล่อมดวงวิญญาณ
ให้ล่องลอยไปอย่างสงบสุข
ส่วนญาติของผู้ตายที่มาร่วมงาน
จะใช้ผ้าขาวผูกที่หัวและใช้สีเขียนที่หน้าผาก
เพื่อจะได้เปลี่ยนหน้าตามความเชื่อที่ว่า
จะช่วยให้ผู้ตายจำหน้าไม่ได้ว่านี่คือญาติพี่น้อง
เรื่องพิธีกรรมการฝังศพของชาวอาคาและชาวมงค์
ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูนั้น
ล้วนเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อ